หายไปนานสามปีมาเจออีกทีคือจมอยู่ในรถนะคะแล้วก็จมอยู่ในน้ำด้วย
ซึ่งนักประดาน้ำตอนนี้เขาต้องงมลงไปเพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติม
จุดที่พบรถยนต์เก๋งเนี่ยนะคะที่จมอยู่
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยพบโครงกระดูกเพิ่ม

แต่ที่สำคัญเนี่ยไปเจอกระดูกที่คิดว่าน่าจะเป็นของผู้ชาย
คือมีตัวละครเพิ่ม ใช่เข้ามาด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นต้องมีการตรวจสอบกันเพิ่มเติมนะคะ
ยังต้องรอตรวจพิสูจน์ให้ชัดเจนอีกครั้งว่าตกลงแล้วเนี่ยเป็นกระดูกของใคร
โดยชุดประดาน้ำแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยค่ะ

ก็ร่วมกันลงดำน้ำในจุดที่พบรถเก๋ง
แล้วก็โครงกระดูกที่คาดว่าเป็นศพของนางสาวกลิ่นเกษรวงสิงห์
หรือต่ออายุ สามสิบหก ปี เซลล์สาวขายปุ๋ยซึ่งเสียชีวิต
จมคลองน้ำชัยนาฏป่าศักดิ์เป็นเวลามานานกว่า สาม ปีนะคะ
ก็อย่างที่เห็นล่ะค่ะเหลือแต่โครงกระดูก
วันนี้เนี่ยมีการงมหาหลักฐานอีกครั้ง
หลังจากได้รับการร้องขอจากพนักงานสอบสวน
เพราะว่าโครงกระดูกที่พบตั้งแต่วันแรกชิ้นส่วนยังไม่ครบค่ะ
ก็มีการประสานญาติเพื่อร้องขอให้พนักงานสอบสวนค้นหาชิ้นส่วนเพิ่ม
โดยเจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำลงดำน้ำจำนวนเจ็ดคนในจุดที่พบรถ
ใช้เวลาอยู่ประมาณสามสิบนาทีก็พบชิ้นส่วนโครงกระดูก
เสื้อชั้นในกางเกงชั้นในมาเพิ่มอีกนะคะ
แต่สิ่งที่แตกต่างจากการไปค้นหาวันแรกก็คือ
วันนี้นักประดาน้ำกลับไปเจอชิ้นส่วนโครงกระดูกมนุษย์อื่นเพิ่ม
ซึ่งเป็นคนละขนาดกับที่เจอวันแรกตกอยู่ภายในจุดเดียวกับที่เจอรถเลยค่ะ
โดยมีกระดูกซี่โครงสิบชิ้น กระดูกท่อนขาบนล่างสองข้าง
แขนซ้ายบนล่างหนึ่งข้างกระดูกสันหลังสิบชิ้น
ซึ่งถ้าเปรียบเทียบแล้วเนี่ยพบว่ามันคนละขนาดกับที่ส่งไปตรวจวันแรกนะคะ
และมีชิ้นส่วนโครงกระดูกที่เกินมาชิ้นใหญ่กว่ากระดูกที่พบทุกส่วนด้วย
ซึ่งชิ้นที่ใหญ่กว่าเนี่ยเขาคาดว่าน่าจะเป็นกระดูกของผู้ชาย
แต่ก็ยังไม่ได้ฟันทงนะคะยังต้องรอตรวจพิสูจน์อย่างชัดเจนก่อน
ซึ่งพอเจอแบบนี้ก็เลยน่าเชื่อได้ว่าภายในรถคันที่จมอยู่เนี่ย
ผู้ตายน่าจะไม่ได้เดินทางมาคนเดียวค่ะ
นี้มาเจอมันก็เจอเป็นส่วนเกินเพิ่มมาก็เนี่ยก็จะเป็น ขาท่อนบนกับท่อนล่าง แล้วก็หลิบแล้วก็
กระดูกเชิงกราง แขนอีกหนึ่งข้างครับแล้วก็จะมีกระดูกท่อนบนเกินมาอีกหนึ่งข้าง จากจุดที่เจอวันก่อนกับจุดที่เจอวันนี้ห่างกันมากน้อยแค่ไหนพี่ ไม่ได้ห่าง อยู่จุดเดียวกันเลย ไม่ห่างกันนะครับ ไม่ได้ห่างกันเลย ครับ ที่เจอเนี่ยครับคือจุดไอ้กองที่ว่าจุดรถที่พลิกคว่ำอยู่
มันขนาดน่าจะใหญ่กว่า ใหญ่ใหญ่กว่ารูปลักษณ์หน้าของผู้หญิงอะ
ซึ่งจากการงมหาชิ้นส่วนวันนี้ค่ะ นอกจากชิ้นส่วนโครงกระดูกแล้วก็พบเทปกาว
พันเป็นวงกลมและมีเส้นขนเนี่ยติดอยู่ตามเทปกาวเป็นจำนวนมาก
รวมถึงยังมีเทปเก่าอีกส่วนที่งมหาเจอ
ก็เลยสันนิษฐานอีกว่าภายหลังจากที่เธอถูกทำให้เสียชีวิต
น่าจะถูกพันธนาการด้วยเทปกาวเพื่อให้ง่ายต่อการอำพรางศพนะคะ
ด้านพลตำรวจตรีธนายุทธวุฒิจรัสธรรมรงค์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
ก็เดินทางไปประชุมเร่งรัดคดีนี้ด้วยค่ะ
โดยประชุมร่วมกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
และยืนยันว่าจะเร่งให้ความยุติธรรมกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะคะ